คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ต้องเตือนกันเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนในหลายพื้นที่นะครับ
แล้วก็มีทั้งฝนตกมีลมกระโชกแรง
แล้วก็ที่สำคัญอาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ด้วยนะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมฮะมาดูรถคันหนึ่งโอ้โห
จริงตอนแรกกำลังฝ่าฝนอยู่ดี
พอฝ่าฝนไปมาเอ๊ะทำไมเสียงมันปอกแปกปอกแปก
กลายเป็นลูกเห็บเม็ดเบ้งทั้งนั้นเลย

ใช่ครับคุณผู้ชมไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถคันนี้กันนะครับ

ปักปกปักปกปักลงมาแบบนี้นะฮะ

เพราะมันแรงขึ้นเรื่อยนะฮะ

หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
คือเกิดพายุลูกเห็บตกในหลายพื้นที่ในจังหวัดพยาวนะครับ
โดยที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่ปีมอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว

ตอนแรกเขาขับรถฝ่าฝนนะฮะ

ขับไปขับมาเอ้าปอกแปกปอกแปกนี่ฮะ
ลูกเห็บตกเขาบอกขับไม่ไหวแล้ว

คือลูกเห็บเนี่ยบางเม็ดก็ใหญ่บางเม็ดก็เล็ก
แต่ในภาพรวมแล้วเม็ดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ดีคุณ
ลูกแก้วเนอะ เท่าลูกแก้วเนี่ยนะฮะมันตกลงมาแบบนี้นะครับ ใช่ใช่

ยังไม่มีรายงานความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนจากพายุลูกเห็บนะฮะ
แต่ว่าก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาพอากาศ
ทำให้อากาศในจังหวัดพยาวหนาวเย็นลง
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
โดยพายุลูกเห็บในพื้นที่พยาวครั้งนี้
ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น
ในช่วงฤดูหนาวมาก่อนนะฮะ

มีการชี้แจงให้คุณผู้ชมได้ทราบเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
นี่นี่คือพอมันอยู่ในกระมังเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะที่น่านบ้างที่น่านเนี่ยนะคะมีพายุฝนแล้วก็มีลมพัดกระหน่ำหลายอำเภอเลยอย่างที่อำเภอปัวโอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะ พัดมาแบบนี้หลังคงหลังคาบ้าน ครับ
ซึ่งหลังคาบ้านแถวนั้นนี่นะปลิวหายไปทั้งแถบเลย
โรงจอดรถหน้าบ้านที่มันซุดลงมาแบบนี้

เบื้องต้นเนี่ยมีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย
ในพื้นที่ห้าหมู่บ้านของตำบลอวนประมาณยี่สิบหลังค่ะ

แต่ก็ไม่ได้มีรายงานคนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บนะคะ
ก็ว่าล้มเนี่ย ล้ม ล้ม ตึงขุนตึงล้มเนี่ยมาห้อมกันเนี่ย
โอ้โหเนี่ยพ่ออุ๊ยบอกนะโอ้โหมีตึงลมตึงฝนนะฮะมันมาจะยี่นะฮะ

โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน
เขาได้รับรายงานว่ามีพายุฝนตกในพื้นที่อำเภอเชียงกลางอำเภอปัว
แล้วก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ไปสำรวจความเสียหาย
รวมถึงให้ความช่วยเหลือประชาชนเบื้องต้นแล้วด้วยนะคะ
ดังนั้นก็ต้องเตือนประชาชนและพี่น้องเกษตรกรกันเลยนะฮะ

เพราะว่ามีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา
เรื่องของอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน

แต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม ออกมาฉบับที่สองนะฮะเพิ่งออกมาเมื่อตีห้าเมื่อเช้านี้นะครับบอกว่าในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคมเนี่ยมันมีปัจจัยต่างๆนะฮะที่กระทบบ้านเราไม่
จะเป็นลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบนนะฮะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งคือลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้
คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะแผนที่ประเทศไทย
ลมเหล่านี้มันพัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้
ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง

รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ
ลมทั้งสองฝ่ายมันมาปะทะกันที่บ้านเราพอดี
ดังนั้นบ้านเราจะมีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
และมีลูกเห็บตกบางแห่งเกิดขึ้นในระยะแรก
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงนะฮะ
โดยภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส
แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส

ระวังฮะระวังเรื่องของอันตรายจากฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้น
เลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่
แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับ

ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดขึ้น
ต่อผลผลิตทางการเกษตรของท่านด้วยนะครับ
ดังนั้นรับฟังคำเตือนเหล่านี้ได้กับประกาศฉบับที่สาม
เขาบอกฉบับที่สามเดี๋ยวตีห้าพรุ่งนี้จะออกเตือนมา
โทรไปสอบถามได้ฮะหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งแปดสองของกรมอุตุเขานะครับ
ใช่ค่ะนี่บ้านเรานะฝนตกลมแรงมีลูกเห็บตกบางพื้นที่